เฮ้ย ผมดูอยู่ตั้งนานเห็นลูกศรชี้ก็ทำเผลอๆไปโอ้โหมาน่ากลัวมาบนทางเท้าเลยอะ โอ้ยยังไง
บเจ็บสาหัสนะคะเพราะถูกรถกระบะตู้ทึบส่งของคันนี้ชนเข้าไปอย่างจังชนเต็มๆจริงๆค่ะเพราะอะไรอย่างที่ขวัญบอก
ขับพักผ่อนไม่พอวูบหลับในค่ะ
แล้วไปชนคนที่เดินอยู่บนทางเท้าสองคน
จังหวะถือของกันมาแบบนั้นนั่นแหละค่ะ
และที่สำคัญคนขับรถคันนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันนะ

คนนี้ลักษณะว่ารอดแบบหวุดหวิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดเช้านี้นะคะตอนประมาณหกโมง
ครึ่งที่ริมถนนกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอพลค่ะ
อย่างที่บอกว่าคนเจ็บสองคนที่เดินอยู่บนทางเท้า
ทราบชื่อต่อมาคือนางสาวเบนเจวันอายุสามสิบสามปี
และนายรัฐนันอายุยี่สิบปี
คือเขาทำงานเป็นพนักงานของโรงงานที่อยู่แถวนั้น
ก็กำลังเดินมาอยู่ดีในช่วงเช้า
แล้วรถก็พุ่งเข้าไปชนอย่างจัง
อย่างที่บอกทั้งคู่เจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนคนขับทราบชื่อต่อมาชื่อนายจรรย์อายุห้าสิบสองปี
เจ้าตัวเจ็บหนักเหมือนกันค่ะ
กู้ภัยมาถึงก็เร่งนำตัวทั้งสามคนส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นอย่างที่บอกกระบะคันนี้
คนขับก็คือคุณลุงจรรย์ค่ะขับรถส่งพัสดุ
มุ่งหน้าจะไปลาดกระบังมาถึงจุดเกิดเหตุ
เกิดวูบหลับในสุดท้ายรถเสียหลัก
แล้วมันพุ่งขึ้นทางเท้า
ก็เลยชนคนอย่างที่เห็นนะคะ อืมน่ากลัวมากเลย